มาดูต่อกันที่เรื่องราวดีกันบ้างดีกว่านะคะ
ต้องแสดงความยินดีด้วยมากเลยนะคะ
เพราะว่าภรรยาสาวคนสวยคลอดลูกแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดี

แต่ว่าน้องแข็งแรงมากค่ะจากแพลนที่วางเอาไว้ว่าจะคลอดช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ
แต่ว่าทั้งน้องทั้งคุณแม่เนี่ยโอ้โหแข็งแรงสดใสกันทั้งคู่ปลอดภัยนะคะ
ส่วนทางด้านน้องสาวสุดซีทั้งสองคนของพี่อีทอย่างลาล่าลูลู
โพสต์แสดงความยินดีค่ะพร้อมกับออกตัวชื่นชมความน่ารักน่าชังของคุณหลานด้วยเช่นกันนะคะ
แล้วก็บอกอีกด้วยว่าเตรียมจะหาของขวัญไปรับขวัญหลานแล้วล่ะจ้า
แหมออกมาผิวขาวอมชมพูน่ารักน่าเอ็นดูจริงๆเป็นใครใครก็ต้องหลงรักน้องนาวานะคะ